มาดูเหตุฉกหมวกกันน็อกราคาแพงกันหน่อย

เดี๋ยวนี้เขาขโมยของกันแปลกเยอะมากเลยนะ
แต่หมวกกันน็อกแพงสองพันกว่าบาท

ราคาของหมวกกันน็อก สองพัน กว่าบาท

ก็เลยได้ภาพว่าคนร้ายมาฉกไปซะงั้น
หลังจากที่น่าจะตามติด
เขาเรียกว่าตามมานะมาดูลาดลาวอยู่นาน

เพราะรถเขาขับบิ๊กไบท์ราคาแพงนะครับ
มาดูภาพตรงนี้กันหน่อยฮะ
นี่เป็นลูกจ้างร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโกบอย
ตั้งอยู่ถนนเรียบคลองสามตำบลประชาธิปัตย
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ยืนชี้จุดที่ลูกค้าจอดรถจักรยานยนต์

คนร้ายเข้ามาขโมยหมวกนิรภัยราคาแพง

ศึกษาที่เข้ามาเป็นลูกค้าร้านของเธอ

โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาบ่ายเมื่อวานนี้
ขณะที่ผู้เสียหายเป็นนักศึกษาชายหกคน
ขี่รถบิ๊กไบท์มาจอดหน้าร้านอยู่สามคัน

เมื่อทานเสร็จขณะจะกลับไปบ้านพัก
จะขึ้นรถนี่หมวกหายไปไหน
หมวกนิรภัยของเราหายไปไหนหมวกกันน็อกเราหายไปไหน
ราคาก็ สองพันห้าร้อย บาทเป็นราคาเต็มใบ
ก็เลยไปดูภาพจากกล้องนะครับกล้องที่ติดนี่เห็นไหมฮะ

ทำทีว่าขับเข้ามาใกล้แบบนี้คงดูลาดลาวแล้ว
เจ้าของหมวกอยู่ใกล้แถวนี้หรือเปล่า
ดูจังหวะก่อนนี่ดูจังหวะนะ
หันซ้ายหันขวานะ คว้าไปเลยแป๊บหนึ่งหยิบไปเลย
หยิบไปแล้วก็บึงไปเลย บึงไปเลยนะฮะ
นี่ครับจังหวะฉวยไปจังหวะฉกไป
มีคนเห็นเหมือนกันนะแต่เขาก็งงอยู่เอ๊ะยังไงนะครับ
นี่แหละครับภาพนี้ก็เป็นภาพที่เจ้าของร้านกับลูกจ้างร้านบอกว่า
อยากจะเตือนใจเวลาใครเอารถจักรยานยนต์มาจอดไว้เนี่ย
ก็เอาหมวกติดตัวไปด้วยแล้วกัน
อย่าไปวางไว้บนเบาะของรถจักรยานยนต์ทิ้งไว้เลย
ปกติที่เราเห็นเนี่ยเขาจะวางหมวกเอาไว้ไม่บนเบาะก็ตรงแฮนด์
คือเขาก็จะวางไว้กับรถเขาอะ ตะกร้าถ้าเป็นรถจักรยานยนต์ผู้

แต่นี่มีคุณผู้ชมคอมเมนต์มาในเฟซบุ๊กไลฟ์นะครับ
บอกว่าใบเป็นหมื่นค่ะคือที่แพงเป็นหมื่นก็มี

คืออาจจะเป็นยี่ห้อหรือเปล่าหรือว่าอาจจะทำจากวัสดุพิเศษ

เป็นหมื่นนะฮะก็ต้องระมัดระวังกันด้วยแล้วกัน
เสียบกุญแจไว้ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์
หรือว่ารถจักรยานที่ไม่ได้ล็อกอะไรก็ตาม
ก็ต้องระมัดระวังด้วยเดี๋ยวนี้เวลาเขาจะเอา
ใช้เวลาแป๊บเดียวฉวยไปได้เลยนะครับ